มาดูเรื่องนี้กันหน่อยร้านค้าก็ต้องระวังนะคะ
มีร้านค้าแห่งหนึ่งเขาก็เล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟัง
รายเดอร์มารับอาหารที่ลูกค้าเขาสั่ง
ก็รับของตัวเองไปแล้วแล้วหยิบของคนอื่นไปด้วยค่ะ
แล้วไม่ได้ทำครั้งเดียวทำหลายครั้งด้วย
เนี่ยค่ะคือเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมอาหารหาย เออ
ดูจากกล้องวงจรปิดก็เห็นพฤติกรรมนี้เลยนะคะ
รายเดอร์รายนี้ก็มีออเดอร์ของตัวเองใช่ไหมคะ
ก็หยิบหยิบอาหารของตัวเองไป
เสร็จแล้วเนี่ยก็เข็นมอเตอร์ไซค์ของตัวเองเนี่ย

หลังจากนั้นเจ้าของร้านเขาดูจากกล้องวงจรปิด

นี่ค่ะนะคะมาอีกรอบนึงแล้วก็เอาอีกถุงนึงไป
ถุงนี้แน่เลยถุงนี้แน่เลยเนี่ย เออนี่นี่มา

เพราะว่าเขาทำแต่ละอันเสร็จเขาก็จะมีบินแปะเอาไว้ของ
ของเจ้าไหนเจ้าไหนใช่ไหมคะหยิบของตัวเองไปแล้ว
เสร็จแล้วเข็นมอเตอร์ไซค์ไปมาเอาของคนอื่นไปอีก

ไม่ใช่เข้าใจผิด แต่เดี๋ยวดูเขาตอบนะ ดูเขาตอบเจ้าของร้านอืม เออฮะ ครับ
นี่คือกล้องวงจรปิดที่ร้านอาหารในซอยสแกงาม สามสิบห้าทับ

อย่างที่ที่ฉันเล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะฉกของเขาไป
นี่เป็นภาพเมื่อสิบห้ามกราคมที่ผ่านมา
ลูกค้าสั่งมาเขาก็ทำในบ้านแล้ววางบนโต๊ะ
แปะเอาไว้แต่ละแต่ละถุงแต่ละถุงเขาบอกไอ้ของที่วางอยู่บนโต๊ะ
มันหายไปสองสามครั้งแล้วก็เลยติดกล้องวงจรปิด
พ้นกล้องวงจรปิดแล้วย้อนกลับมาเอาอันนี้ถุงนี้ถุงเข้ากล่องไป
เนี่ยค่ะหลังจากนั้นไม่นานนะคุณบุ๊ค
แล้วบอกว่าหยิบผิดค่ะพี่

หยิบผิดแต่คุณหยิบไปสองอันนะไม่ได้หยิบไปอันเดียว

หยิบยังเรียกหยิบเกินนะ เออ ใช่
เขาบอกหยิบผิดไปและพร้อมจะจ่ายเงินค่าเสียหายให้
แต่คุณเซฟเจ้าของร้านบอกไม่เอาไม่ขอรับเงิน

คุณเซฟบอกกับทีมข่าวบอกว่า

เนี่ยค่ะพอจับได้ก็ตอบมาแค่นี้ค่ะ

เพราะคุณต้องทำงานคู่กับร้านอาหารเขาด้วย
ก็คงไม่กล้ามาร้านนี้แล้วล่ะใช่ไหมคะ